เป็นปลาประจำถิ่นทางภาคใต้ส่วนใหญ่อยู่ทะเลฝั่งอ่าวไทยพวกสงขาปัตตานีนราธิวาส
เป็นราชาแห่งปลาเค็มถูกต้องนะเอาไปยำเป็นปลาคงปลาเค็มอร่อยมากเลย

แพงใช่ไหมฮะคือเนื้อมันเยอะอร่อยและกล้างมันน้อย
มันมีแค่กล้างแค่ตรงกลางลำตัวนะนะฮะ
คนเขานิยมทำเป็นปลาเข็มกันใช่ไหม
แล้วทานกับข้าวสวยร้อนจะบอกว่าฟินเวอร์

ร่อยแรงใช่ไหมเนี่ยร่อยขนาดนี้
เพราะอะไรเขาปรับตัวเขาขายออนไลน์
เพราะปลาที่ทำเป็นปลาเค็มมันอยู่ได้นานเนอะ
แล้วก็มีการแปรรูปและขายออนไลน์ได้ดีทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะ

เขามีสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ขึ้นชื่อ

แต่ว่าชาวบ้านเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ไม่เป็นไรหน้าร้านไม่มีคนไปใช่ไหมฉันขายออนไลน์ก็ได้
แหมกระแสตอบรับดีจากคนไม่เคยสั่งไม่เคยรู้จัก
เขาก็สั่งไปกินกันนะฮะยอดขายก็เพิ่มขึ้น

นายทิติพันธเสนครับ
เป็นเจ้าของร้านกุลาวทองแม่แป้นตากใบ
ทางร้านเนี่ยก็มาเปลี่ยนแล้วกันขายออนไลน์แทน
ทีนี้ก็มีลูกค้าจากทั่วประเทศสั่งฮะ
ยอดขายต้องบอกว่าปัจจุบันยอดขายออนไลน์
มากกว่าการขายหน้าร้านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
แน่ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้นะฮะ
สินค้าทุกอย่างได้เครื่องหมายออยเรียบร้อย
ลูกค้ามั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยมีคุณภาพและถูกสุขลักษณะด้วย
นะนอกจากปลากุลาวเป็นราชาแห่งปลาเค็มแล้วเนี่ย
ปลาเค็มที่ขายกันอยู่นะกิโลกรัมหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะฮะ

สูงนะครับแต่ออเดอร์ไม่ลดเลยครับพี่เบิร์ต
คนสั่งเยอะถึงแม้ราคาจะสูงนะฮะ
แล้วก็มีปลากุลาวแปรรูปด้วยนะฮะ
ทำน้ำพริกปลากุลาวเค็มหยองนะฮะ
ปลากุลเหลาเค็มเป็นคั่วกิ้งก็ได้เก็บได้นานตั้งสามสี่เดือน

เขาบอกว่าปลากุลาวนี่คือราชาแห่งปลาเข็มแน่
ใครที่ชอบปลาอินซีเข็มนะ
ลองหาปลากุเลาเค็มมากินดูนะครับ
แล้วก็ลองเทียบดูว่าแบบไหนอร่อยกว่ากัน

เขาจะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่